เมนแตกเลยนะ เมนแตกนะครับท่านผู้ชมครับ อืม
เพราะว่าวัดแห่งนี้ช่วยชาปนกิจศพโควิดนะฮะ
แบบไม่คิดค่าใช้จ่าย แล้วเป็นพันศพแล้ว โอ้นี่ฮะภาพ ค่ะ
แล้วก็แต่ใช้งานมานานแล้วด้วยนะคะ ใช่ครับนี่เราไม่ได้คุยข่าวลักษณะ
นี้กันมานานพอสมควรแต่ว่าวัดต่างท่านยังทำงานอยู่นะครับ
ในการช่วยเหลือญาติโยมนี่ฮะทุกผู้ชมครับนี่เป็น พื้นที่ที่จะเป็น
ชิ้นส่วนจากปล่องเมนระเบิดนะฮะที่ตกลงมาเนี่ยฮะที่พระท่านชี้ให้ดูนะครับ
เกลื่อนรอบวัดเลยนะครับเป็นวัดที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมานะครับท่านผู้ชมครับ
พระอธิการตรีเมษนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดศรีคิ้ววนารามที่ตะบนศรีคิ้วอำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชศรีมา หลวงพ่อบอกว่าตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด สิบ
มานี้มีญาติโยมเสียชีวิตจากโควิดจำนวนมาก
มาชาปนกิจที่วัดโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ก็เลยมีผู้ที่เสียชีวิตมาชาปนกิจที่นี่เป็นพันรายนะฮะ
คือจนเมนเนี่ยแบบแทบไม่ได้พักเลยนะแล้วก็ยัง
ไม่นับศพต่างของญาติโยมต่างนะฮะ
หรือว่าผู้ยากไร้ต่างที่มาขอชาปนกิจที่นี่
ตอนนี้สภาพเมนชำรุดซุดโทรมมากจนตอนนี้เมนมันแตกแล้ว
มันเกลือนเลยปล่องเมนเนี่ยระเบิดแล้วตกมาเกลื่อนรอบพื้นที่วัดเลย
เมนแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ
ผ่านการใช้งานมาก็ปีนี้หกสี่อะห้าสิบสี่ปีสี่โมง
สิบสามพฤศจิกายนตอนนั้นกำลังชาปนกิจศพอยู่เกิดการปะทุ ทำให้เตาเผากับปล่องเมนบางส่วน
ระเบิดแล้วก็ทลายลงมาตกลงมาข้างล่างคาดว่าเกิดจาก
ความร้อนที่รุนแรงในการเผาไหม้เตาเผาก็เลยระเบิดนะครับ
ตอนนี้ใช้เมนต่อไม่ได้แล้วทางวัดต้องบูรณะปรับปรุงเมนใหม่ทั้งหมดนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ของกรมการศาสนามาตรวจสอบสภาพอาคารทั้งหมดแล้วนะครับพบว่าชำรุดแตกร้าวเป็นอย่างมาก
ก็มีมติว่าต้องลื้อเมนทิ้งถ้าฝืนใช้งานต่อเนี่ยจะอันตราย
อาจจะเป็นเพราะว่า แรงความร้อนนะก็เลยทำให้เกิดการปะทุ
บนปล่องเมนบนยอดขึ้นด้วยการที่เราใช้ในการชาปนกิจศพอย่างต่อเนื่อง
หรือถ้าพูดง่ายก็คือเราใช้งานตลอดเวลา
ก็ อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ป่องเมนแล้วก็สภาพตัวเมน
นั้นเกิด ชำรุดเสียหายเป็นอย่างมาก
ท่านเจ้าวาดเลยฝากแจ้งนะครับเผื่อใครอยากจะทำบุญร่วมกัน ค่ะ
ที่วัดศรีคิ้วคณารามนะครับก็ทำบุญร่วมกันได้ในการสร้างเมนนะฮะ